คุณผู้ชมครับตลอดช่วงเวลา สามร้อยหกสิบห้า วัน
หลังการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้าของประเทศไทยนะครับ
ปรีชาสามารถของพระองค์ท่านในทุกด้าน
ได้รับการกล่าวถึงในเวทีนานาชาติอย่างมากมาย
แล้วก็แทบจะไม่เว้นวันเลยนะครับ

ที่ได้จัดประชุมและมีกิจกรรมถวายราชสดุดี

ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงพระปีชาสามารถ
และพระอาชิริยภาพของพระองค์
ที่เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของนานาชาตินะครับ

เมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส
นางอิริน่าโบโกวาผู้อำนวยการองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์

โดยย้ำถึงพระราชกรณียกิจ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ที่ทรงสนับสนุนการพัฒนาการศึกษา
พร้อมกันนี้ยังยกย่องแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

ว่าเป็นแบบอย่างในเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ขององค์การสหประชาชาติ

ที่สร้างกาลสังคมที่แบบลอด
เพื่อสร้างลักษณะชีวิตและปลอดภัยของพระบาท
ขณะที่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมปีที่แล้ว
สมัชชาสหประชาชาติจัดประชุมนัดพิเศษ
เพื่อแสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของในหลวงราชการที่เก้า
โดยผู้แทนจากชาติต่างยืนสงบนิ่ง
เพื่อแสดงความอาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาที
และมีตัวแทนจากภูมิภาคต่างทั่วโลก
ขึ้นกล่าวถวายราชสะดุดี
นายแมททิวไรครอฟเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรอังกฤษ

กล่าวถวายราชสะดุดีในหลวงราชการที่เก้า
ในเวทีสมัชชาสหประชาชาติว่า
พระองค์ทรงเป็นผู้มีพระปรีชาสามารถในหลายด้าน
ตั้งแต่ด้านศิลปะไปจนถึงการพัฒนา
ที่ทรงทุ่มเทพระวรกายเพื่อประชาชน
็ปุ่มด้านกระโดยสมาศคลินี
ที่กล่าวถวายราชสะดุดีในหลวงราชการที่เก้า
โดยระบุว่า พระชนชีพของพระองค์ที่มีความเชื่อมโยงกับสหรัฐ
มีความหมายมากสำหรับสังคมอเมริกัน His Majesty was not only a lifelong friend.

ในครั้งนั้นว่า มีความรู้สึกซาบซึ้งใจที่ผู้แทนจากทุกภูมิภาค กล่าวราชสดุดีแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พร้อมระบุว่าพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ
และตลอดเจ็ดทศวรรษที่ผ่านมา พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้เปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้มีความเจริญก้าวหน้า โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง

้ำด้วยการสร้างกองทุนอยู่ช่วยเวลาแหม้น
Environment. มีความรับผิดชอบ พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรยังเป็นที่ประจักษ์ในระดับนานาชาติ
โดยพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลเกียรติยศด้านการพัฒนาของโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติเมื่อปี
องพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน